คุณผู้ชมคะไปดูอดีตข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการที่ฉะเชิงเซานะคะ
ก็มีการติดตามข่าวของทีมหมูป่าตลอดเลยนะคะ
แล้วก็ได้ไปสวดมนต์ขอพรจากหลวงพ่อโสธรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
คู่บ้านคู่เมืองของชาวแปดริ้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันค่ะ

นิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ ลูกขอรัตนาหลวงพ่อโสธร อันศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดดลบันดาลช่วยเหลือ เด็กทั้งสิบสามชีวิตนี้ให้รอดพ้นจากอันตรายไปได้
เมื่อได้รอดพ้นจากอันตรายกลับสู่คืนอ้อมอกพ่อแม่และลูกธุรกิจของหลวงพ่อ
ต่อไปขอหลวงพ่อช่วยเธอ
นายจิรยุทธ์เจียรสถิตอายุ เก้าสิบสอง ปีนะคะ
เป็นข้าราชการบำนานกระทรวงศึกษาธิการ
ก็ติดตามข่าวการช่วยเหลือโค้ชแล้วก็น้องทีมหมูป่า
อย่างใจจดใจจ่ออยู่ที่บ้านพักในตำบลบางไผ่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
แล้วก็มีการสวดมนต์เพื่อที่จะขอพรจากหลวงพ่อโสธรพระคู่บ้านคู่เมือง
ของชาวแปดริ้วให้ช่วยเหลือผู้ที่ศูนย์หายออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย
รวมถึงส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานเนี่ยเข้าปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเรียบร้อยแล้วก็ประสบผลสำเร็จนะคะ
โดยคุณปู่จิรยุก็ได้อัญเชิญหลวงพ่อโสธรที่กราบไหว้บูชาเป็นประจำทุกวันเนี่ยมาไว้ที่บริเวณหน้าโทรทัศน์เลยนะ
แล้วก็ดูข่าวไปด้วยหันหน้าไปทางวัดโสธร
ก่อนที่จะตั้งนโมสามจบสวดบทอิติปิโสสามจบ
แล้วก็กล่าวคำอธิษฐานขอบรมีหลวงพ่อโสธร
ให้อภิบาลรักษาทั้ง สิบสาม ชีวิต ให้แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง
กลับมาสู่อ้อมอกพ่อแม่อย่างปลอดภัย
แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้ด้วยว่าถ้าเกิดว่าทุกคนออกมาจากถ้ำได้
จะให้ลูกหลานพาไปปิดทองหลวงพ่อโสธรทันที
โดยคุณปู่จิรยุทธ์ก็ได้ส่งกำลังใจ
ให้กับทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ในฐานะที่เป็นคนแปดริ้วแล้วก็เป็นลูกหลานหลวงพ่อโสธรเหมือนกัน
ขอให้ผู้ว่ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ใช้สติปัญญาในการเป็นผู้นำ
ร่วมกันวางแผนการให้ช่วยเหลือทั้ง สิบสาม ชีวิต